บ้านนี้ก็แก้บนเหมือนกัน
ผู้หญิงคนนี้ออกวิ่งยี่สิบกิโลเมตร

เธอบนเอาไว้เธอบอกทนทุกข์มาเป็นสิบปี
ฟ้องหย่าสามีสำเร็จ

ไปดูครับนางสาวสุภาพรหรือว่าคุณโอ้
คุณโอ้อายุสามสิบเอ็ดปีออกวิ่งจากไหนอะเนี่ย
ออกวิ่งจากศาลหลักเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
จุดหมายปลายทางของเธออยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสหกร
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรยี่สิบกิโลเมตรได้ครับคุณผู้ชมนะครับ
ญาติญาติและรถกระบะก็ปิดท้ายขบวนนะครับ
ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ
คุณโอ้บอกว่าเธอเป็นผู้ช่วยทันตกรรมนะครับ
ที่ออกวิ่งก็เพราะเธอบนไว้บนต่อสารหลักเมืองบอกว่าเธอเธอสามารถหย่ากับสามีได้สำเร็จเนี่ย
จะวิ่งแก้บนนะจากศาลหลักเมืองจะไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสหกรณ์นั่นแหละนะครับ

คุณโอ้เล่าต่อบอกเธอแต่งงานจดทะเบียนสมรสอยู่กินกับสามีมานานสิบห้าปีลูกสองนะ
แต่พอห้าปีก่อนเนี่ยเธอเอ่ยปากขอเลิกกับสามีเพราะชีวิตคู่มันไม่ราบลื่น
มีปากเสียงกันบ่อยเกินนะเธอบอก
แต่สามีก็ไม่ยอมหย่านะครับ
หลังจากเธอแยกกันอยู่กับสามี

แล้วบอกว่าถ้าเอาเงินมาให้สองหมื่นสามหมื่นมาเดี๋ยวจะหย่าให้นะ
โอ้เธอทุกข์ใจเหลือเกินนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
ที่เขาก็นะครับแนะนำให้ไปฟ้องหย่านะครับไปฟ้องหย่าก็โอ้โหสองปีนะสองปีนะครับถึงจะยื่นเรื่องหย่าได้
พอผ่านไปสองปีเธอก็ไปที่ศาลนะครับคือซึ่งเธอก็ไม่มีเงินจะไปจ้างทนายด้วย
แต่หลังจากนั้นนะครับก็มีคนนะครับหยิบยื่นเงินให้เธอไปจ้างทนายความ
เถอะไปสู้คดีไปนะจะได้สบายใจจนวันที่มีคำพิพากษา
สามีก็ไม่ได้มาฟังคำพิพากษาสุดท้ายศาลมีคำสั่ง
ให้เธอหย่ากับสามีอย่างถูกต้องตามกฎหมายเธอดีใจครับ
บอกเหมือนได้ชีวิตใหม่คุณโอ้เชื่อว่าสาเหตุที่
ทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีเนี่ยนะครับหลังจากไปพบทนายความ
เพราะเธอไปบนไว้เธอไปบนไว้กับนะครับเจ้าพ่อสารหลักเมืองครับ
ก็เข้าไปคุยทนายเสร็จปุ๊บหนูก็เลยยกมือไหว้ หันหน้ามาทาง
สารหลักเมืองว่าถ้าลูกได้หย่ากับผู้ชายคนนี้แบบราบราบลื่น
แล้วก็แบบไม่มีอะไรติดขัดลูกจะขอ วิ่งโดยการเดิน
เดินตั้งแต่ศาลหลักเมืองไปถึง โรงพยาบาลส่งเสริมอนามัยสหกรณ์
หนูก็ขึ้นสารทำอะไรเสร็จก็คือผ่านพ้นด้วยดีคือเรียบร้อยคือแบบ
ไม่มีอะไรติดขัดเลยคือเป็นช่องแบบเรียบง่ายมากเลย
ก็เลยมาแก้บน วันนี้หนูก็เลยมาแก้บน
นะครับนางลำพึงอายุห้าสิบปีอันนี้เป็นญาติฝ่ายสามีบ้างนะ

โอ้สิบกว่าปีที่ผ่านมาเธอก็เห็น
เห็นถึงความทุกข์ยากของพี่โอ้เขาเนี่ย
ของฝ่ายหญิงเนี่ยนี่ขนาดญาติญาติฝ่ายสามีนะ
อ่านะครับก็ให้คำปรึกษามาตลอด
โอ้เนี่ยเงินเดือนเจ็ดแปดพันนะครับ
แต่เลี้ยงดูลูกสองคนนะครับโดยที่อดีตสามีก็ไม่เคยช่วยนะครับ
หย่าเสร็จก็ดีใจแทนด้วยดีใจนะ
ก็ขอให้มีชีวิตใหม่แม่นี่ญาติฝั่งสามีนะเนี่ย